ผมก็ลงไปด้านซ้ายห้า ห้าคนเนาะที่ว่ารู้จัก รู้จักกันนะหมู่เดียวกันที่สนิทนะ
มักมีหมู่เป็นผู้หญิง ผมก็นำหกคนเลย
มื้อเช้ามาผม ก็นอนบ่หลับผมก็ไปแต่เช้าไปบ้านหงน้ำไส้
ไปนำอีกสองคนหมู่เดียวนะเห็นบ้านเขาเบิด
แล้วก็ หมายความว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเช้าพอตอนเย็นคุณพ่อเอ่อมาไม่เจอลูก
ครับมาเจอลูก เข้าใจว่า ลูกไม่รู้ไปไหน จะปลอดภัยหรือเปล่าก็ มีการ ครับ ครับ

เบิ่งคอมครับ แล้วปกติลูกชายเนี่ยเคยทำอย่าง

บ่เคยออกจากบ้านครับบ่เคยเที่ยวเลยขับรถขับหยังก็ได้

ก็ได้ทราบข่าวยังว่าลูกชายเนี่ย

ขับรถไปณตอนเนี้ย

บ่จักเนาะผมเพราะว่า

แต่นี้ผมก็อยากเห็นลูกสายนะครับ

ศรีอยุธยานะครับ ปลอดภัยแล้วไม่ได้เป็นอะไร

รู้สึกว่าโล่งใจขึ้นมาหน่อยไหมครับ
ก็โล่งใจนะ แต่ก็ยังห่วงอยู่เพราะไม่ได้ แล้ว
เลย แล้วตอนนี้มีความรู้สึกยังไงครับรู้สึกว่าสบายใจขึ้นไหมหรือว่ายัง กังวลอยู่

แต่โทรติดอยู่แต่ลูกไม่รับนะคะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณแม่ถามนิดนึง
ก่อนที่น้องจะหนีออกจากบ้านเนี่ย น้องแกคุณพ่อกับคุณแม่มีตีแกไหม
ไม่มีค่ะไม่เคยตีลูกเลยค่ะผมถามคุณแม่ก่อน นะ
เคยตีหรือว่าว่ากล่าวอะไรแกไหมถึงทำให้แกต้องน้อยใจออกไป
หนูว่าเป็นเพราะว่า เขาเล่นเฟซสงสัยจะโดนหลอกไปนะคะ